ดูที่บรรยากาศที่สนามบินเชียงใหม่ไปแล้ว

เพราะว่าตลอดทั้งวันเนี่ยสนามบินดอนเมืองก็ถือว่าให้บริการเป็นไปได้
ด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ราบรื่นค่ะ
ผู้โดยสารใช้บริการแล้วก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร

โดยที่ดอนเมืองเองก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้โดยสารเนี่ยเดินทางกลับเข้ามามากถึง หนึ่งแสนสามพัน คน
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณขวัญโมชา
รายงานสดมาจากสนามบินดอนเมืองค่ะ

ในส่วนของอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศสนามบินดอนเมือง
เห็นด้านหลังของผมจะสังเกตเห็นว่ายังมีประชาชนนั้นทยอยลากกระเป๋าสัมภาระออกจากประตูทางออกกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ภาพรวมการให้บริการถือว่าไม่ได้แออัดเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
เนื่องจากมีการแยกใช้อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศและก็ในประเทศครับ
ตลอดทั้งวันที่สนามบินดอนเมืองมีเครื่องบินขาเข้าลงจอดเฉลี่ยห่างกันไม่ถึง ห้า นาทีต่อเที่ยวบิน
นำผู้โดยสารมาจนถึงจุดรับสัมภาระและประตูทางออกเป็นระยะระยะ
และมีผู้โดยสารหนาแน่นมากที่สุดในช่วงเวลา สิบสองถึงสิบสี่ นาฬิกาและช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาครับ
จากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าช่วงปกติ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยการให้บริการและการต่อรถออกจากสนามบินนะครับ
โดยเฉพาะจุดให้บริการรถแท็กซี่มิเตอร์และรถประจำทางของขสมก.
พบว่าการให้บริการเป็นไปด้วยความราบรื่นดีครับ
ไม่พบปัญหาและข้อร้องเรียนการให้บริการแต่อย่างใด

ส่งผลให้การบริการอาจจะล่าช้าบ้าง

ผู้โดยสารอาจจะต้องรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ
เท่าที่ดูสองวันเนี่ยอย่างเมื่อวาน
อาจจะมีความหนาแน่นอยู่ประมาณสักช่วงบ่ายสอง

จะรอแท็กซี่นานแค่ไหน
ต่ำสุดนั้นก็ประมาณห้านาทีถึงสิบห้านาที

สนามบินดอนเมืองประเมินว่าวันนี้
จะมีผู้โดยสารเดินทางรวมประมาณ หนึ่งแสนสามพัน คน
จากทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบ เที่ยวบิน
สูงกว่าเมื่อวานนี้ที่มีผู้โดยสารเดินทาง หนึ่งแสนสามร้อย คน
แต่หากนับเฉพาะผู้โดยสารที่เดินทางขาเข้า
อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกร้อย คนครับ

การให้บริการเป็นไปด้วยความราบรื่นดีนะครับ
แม้จะมีผู้โดยสารใช้บริการมากกว่าช่วงปกติ
แต่ส่วนใหญ่ก็เข้าใจครับเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาล
ส่วนการจราจรภายในสนามบินรถยังเคลื่อนตัวได้ตามปกตินะครับ
ซึ่งสนามบินดอนเมืองได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้ามาช่วยจัดการจราจรภายในสนามบินและบริเวณโดยรอบครับ
สำหรับเที่ยวบินสุดท้ายที่จะมาลงจอดที่สนามบินดอนเมืองในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าวันนี้
จะลงจอดไม่เกินช่วงเวลาประมาณ สองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งสนามบินดอนเมืองยืนยันว่าจะสามารถระบายผู้โดยสารได้ก่อนเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพรุ่งนี้ครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสนามบินดอนเมืองครับ